ไปกันที่จังหวัดปฐุมธานีไปขอโชคขอลาบกันดีกว่า

อ้าวแต่ทำเป็นเล่นเขียนป้ายตัวเบอร์เลอร์

จะตามีมีทรัพย์หรือตามีเรียกทรัพย์

เป็นอะไรล่ะเขาว่ากันว่านี่คือลูกกรอกทารกชายอายุกว่าร้อยปี
ที่ใส่ในตู้กระจกเอาไว้ให้ชาวบ้านไปกราบไหว้บูชาแบบนี้ครับคุณผู้ชม
อยู่ภายในวัดสายไหมตะบนครูคดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้
ไปถามพระอาจารย์ออสเจ้าวาดวัดสายใหม่ท่านบอกว่า มีญาติโยมเนี่ย
นำลูกกรอกตาหมีมาถวายช่วงปีสักสองห้าหกสอง เนื่องจากเป็นสิ่งที่ตกทอด
บรรพบรุษรุ่นปู่รุ่นพ่อแต่พอมาถึงรุ่นลูกเขาบอกว่าไม่รู้วิชา
เลยมาถวายวัดดีกว่าครับพระอาจารย์เนี่ยก็ตั้งเอาไว้แบบนี้
ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาบเอาเฉพาะคนที่มีความเชื่อ
ไม่ได้ว่าตั้งใจจะมาให้แบบงมงายหรืออะไรนะแต่ถ้าใครเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้
เขาจะได้เลือกไปกราบไหว้กันได้ เอาเขาบอกว่าใครก็ตามที่สมหวังนะ ค่ะ
สิ่งที่ต้องนำมาแก้บนเลยส่วนใหญ่ลูกกรอกต้องอะไร
น้ำแดง นี่อย่างเงี้ยน้ำแดงแล้วบางทีก็พวกขนมขนมโดนัทไหม อ๋อ
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีโชค
แล้วถ้าไปถึงที่เนี่ย ตั้งจิตอธิษฐานนะนมงนโมอะไรก็ว่าไปกราบไหว้ไปแบบนี้
แล้วคุณเห็นไหมนี่หายนั่นน่ะมีลูกปิงปองเสี่ยงโชคเอาไว้ให้ล้วงดู
ล้วงออกมาแล้วก็ดูสิว่ามันเป็นเลขอะไรแล้วก็ ลองทำตามนั้น ค่ะ
แต่อย่างนี้ละกันเราไม่ได้ฟันทงหรอกนะว่าใครต่อไป
ใครต่อใครที่ไปเนี่ยจะได้โชคได้ลาบกลับมาเพราะที่พลาดหวังมันก็มีเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าจะได้กันอย่างเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาไปขอเนี่ย
เรื่องของหน้าที่การงานก็มีเหมือนกันถ้าขอหน้าที่การงานกลับมาก็ตั้งใจทำงานเนาะ
น้องใบตองคุณดูแล้วคุณจดจำเอาไปทำอะไร
จำและนำไปใช้ แต่จำและนำไปใช้ใช้ยังไง
เวลาไปทำบุญเราก็จะต้องจำว่าเออที่นี่เขาจะแก้บนกันยังไง

รอดรอดรอดได้ได้ได้ แก้ตัวเดี๋ยวไม่ทัน โอเคไป